คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมคิงพีรวัตรมาพบกับทุกๆท่านแล้ว
คะแนนตอนนี้ที่ไหลมาเนี่ยครับเป็นคะแนนจากอาสาสมัครสมาคมสื่อนะครับ
เวลาผ่านไปเกือบ สาม ชั่วโมงนับตั้งแต่ปิดหีบเลือกตั้งตอน ห้า โมงเย็นนะครับ
ตอนนี้ประมาณสักทุ่มสี่สิบห้านาทีบวกลบเล็กน้อยครับ
คุณผู้ชมครับมาดูคะแนนเบื้องต้นกันก่อนกันแล้วกันนะครับ
ให้เห็นภาพรวมของทั้งประเทศนะครับ
การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ แบ่งเขตการเลือกตั้งสสทั้งหมด สี่ร้อย เขตครับ
มาดูกันก่อนครับว่าภาพรวมเป็นอย่างไร
สำหรับโซนพื้นที่ภาคเหนือนั้นนะครับ มีทั้งหมด สิบหก จังหวัดครับ
จังหวัดกับเก้าอี้สสนี่ก็คือ หกสิบแปด เก้าอี้ครับ
ภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัด หนึ่งร้อยสามสิบสาม เก้าอี้มากที่สุดเลยนะครับ
ส่วนภาคกลางครับ ซึ่งกินพื้นที่ภาคตะวันออกด้วย ยี่สิบหก จังหวัดกับ ร้อยหก เก้าอี้สสนะครับ
ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ปลายด้ามขวานของประเทศไทยครับ
โซนภาคใต้เนี่ยมีทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดกับจำนวนเก้าอี้สสคือ หกสิบ เก้าอี้หรือ หกสิบ ที่นั่งนะครับ
และกรุงเทพมหานครครับ
รอบนี้แบ่งเขตเป็น สามสิบสาม เขต และผลโพลออกมาในเบื้องต้นก็สร้างความว้าว ตื่นตาตื่นใจให้กับทุกท่านกันแล้วนะครับ
ดูคะแนนในเบื้องต้นที่ออกมาอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
ผลเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตทั่วประเทศ สี่ร้อย เขตจำนวนสสสี่ร้อย คนในเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยนะฮะ
คะแนนที่ทยอยไหลมานั้นก้าวไกลครับหนึ่งร้อยสิบสามที่นั่ง
ถัดมาครับ ตามมาด้วยเพื่อไทย ไล่มาทางด้านขวานะครับ
เพื่อไทย เจ็ดสิบแปด ที่นั่ง
ลงมาคือภูมิใจไทย หกสิบห้า ที่นั่ง
พลังประชารัฐครับ ยี่สิบแปด ที่นั่งณตอนนี้นะครับ
รวมไทยสร้างชาติ สิบเก้า ที่นั่งครับ
ประชาธิปัตย์ตอนนี้มี สิบเจ็ด ที่นั่ง
ในขณะที่ชาติไทยพัฒนาตอนนี้นะครับมี เก้า ที่นั่ง ประชาชาติครับ
ซึ่งก็เป็นพักของอาจารย์วันนอร์ส่วนใหญ่แล้วก็จะครองพื้นที่
พื้นที่ในโซนภาคใต้นะครับสามจังหวัดชายแดนใต้
ประชาชาติตอนนี้มีอยู่ สี่ เก้าอี้นะครับ และอื่นๆอีก เก้า เก้าอี้ครับ
จนถึงตอนนี้เกือบเกือบสองทุ่มนี่คือ ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
และจำนวนสสแบบแบ่งเขตเบื้องต้น ผมจะมาพบกับคุณผู้ชมและทั้ง ห้า ท่าน
อยู่เรื่อยๆ พร้อมกับอัปเดตคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
จนกระทั่งกกตนั้นจะมีการประกาศผลอย่างไม่เป็นทางการในเบื้องต้นนะครับ